ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะ
รัฐจัดหนักทุ่มแสนล้านดูแลผู้สูงอายุ
เพราะว่าทางด้านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็มีการติดตามการทำงานของทางกระทรวงการคลัง
ช่วง สามสี่ เดือนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการสั่งการให้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ย
ไปหามาตรการในการที่จะดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะ
เรื่องนี้นะคะนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้เปิดเผยว่ามีการสั่งการให้ทางกระทรวงการคลัง
รวมถึงกรมบัญชีกลางออกมาตรการในการดูแลผู้สูงอายุ
ที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
แล้วก็จะใช้เงินงบประมาณจากกองทุนประชารัฐ
เพื่อเศรษฐกิจฐานราก แล้วเตรียมจัดสรรงบเอาไว้แล้วด้วย
เดิมทีเนี่ยก็คืองบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
จัดสรรงบประมาณเอาไว้ดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ล้านบาท
แต่สำหรับปีงบประมาณใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะ
ใส่เงินเพิ่มเข้าไปอีกค่ะหนึ่งแสนล้านบาท
แล้วก็เงินจำนวนนี้ยืนยันด้วยว่าไม่กระทบต่อฐานะการคลัง
ตั้งใจเอาไว้ว่างบหนึ่งแสนล้านบาทที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ
จะนำไปช่วยเหลือผู้สูงอายุทั้งหมด
แต่กลุ่มที่เน้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเน้นไปที่
กลุ่มที่เป็นผู้ถือบัตรแล้วก็มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี
อันนี้จะเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะที่จะมาให้การช่วยเหลือ
ส่วนรายละเอียดยังไงก็จะต้องเป็นให้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง

แล้วก็นอกจากนี้นะคะมีการออกมาตรการจูงใจ
ให้ลูกหลานดูแลใส่ใจคนชะลาที่บ้านผู้สูงอายุที่บ้านมากขึ้น
เพราะว่าที่ผ่านมามีการนำเงินจากกองทุนผู้สูงอายุ
ไปเพิ่มเป็นเงินสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อย่างกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี
รัฐบาลเติมให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาท
กลุ่มนี้คุณผู้ชมมีอยู่ประมาณสี่ล้านคน
แล้วก็ส่วนกลุ่มที่มีรายได้เนี่ย สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
กลุ่มนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดล้านคน
รัฐก็เติมเงินให้เดือนละห้าสิบบาททุกเดือน
ซึ่งการช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะคะก็ต้องการให้กลุ่มผู้สูงอายุดูแลตัวเองได้
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยบางทีคนรุ่นใหม่ก็อาจจะแบบไปทำงานแล้วก็ไม่ได้สนใจกลุ่มผู้สูงอายุ
ดังนั้นค่ะรัฐก็เลยต้องการออกมาตรการต่างเหล่านี้มา
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเน้นย้ำสังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
เราก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องดูแลผู้สูงอายุที่บ้านด้วย
รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าแปดวันนี้
ข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐนะครับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ